ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนไทยที่อยู่ที่สหรัฐนะฮะ
เป็นคุณตาคุณตาอายุแปดสิบสี่ปีแล้วนะครับ
ถูกคนที่เป็นคนสหรัฐเป็นชาวเมืองที่นั่นเนี่ย
เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งนะฮะผู้ชายทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยมีแป๊บเดียวประมาณ ห้าหก วินาที
เนี่ยวิ่งเข้ามาถึงก็ผลักผลักจนล้มลงแล้วข้างล่างเป็นปูนนะฮะ
ท่านก็กระแทกพื้นนะครับจนบาดเจ็บสาหัสแล้วเสียชีวิตนะครับ
ทางผู้ที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาก็เป็นเพื่อนบ้านแถวนั้นนะครับ
แล้วเขามีกล้องวงจรปิดเขาก็เลยเอามาให้ตำรวจนะฮะ
เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการที่จะติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
เห็นภาพคนร้ายชัดเลยนะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบ้านของเพื่อนบ้าน
และเพื่อนบ้านก็เอาภาพนี้ไปให้ตำรวจเพื่อให้ตำรวจจับคนร้าย
แล้วก็ข้อมูลของคนในครอบครัวของคุณวิชาที่เสียชีวิตก็บอกว่าให้สังเกตดูว่า
ตัวคุณวิชาก็เดินอยู่เฉย ไม่ได้ไปพูดไม่ได้อะไรไม่ได้ทำอะไรเลยอะค่ะ ไม่ได้ ครับ
แต่ว่ามีผู้หญิงอีกคนนึงที่เขาขับรถพาหนีนะครับ
นายวิชารัตนภักดีเป็นชาวไทยวัย แปดสิบสี่ ปีนะครับ
ก็เสียชีวิตจากภาพเหตุการณ์ตามที่ท่านเห็นนะครับ
ถูกผลักอย่างแรงล้มลงกระแทกพื้นปูนซีเมน
เดินอยู่ริมถนนแอนซ่าวิสต้าในเมืองแอนซ่าวิสต้า
ใกล้กับมหาวิทยาลัยซานฟรานซิสโก
เหตุการณ์เกิดขึ้นแปดโมงครึ่งของวันพฤหัสบดียี่สิบแปดมกราคมที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น
คือคุณตาแกไม่ได้ว่าไปอะไรเลยนะฮะ ค่ะ
นายคนนี้นะฮะที่ทำร้ายคุณตาเนี่ยชื่อแอนตวนวัตสันนะครับ
ถูกแจ้งข้อหาสามข้อ
คือผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมทำร้ายผู้สูงอายุ
และทำร้ายร่างกายด้วยอาวุธร้ายแรง
อีกคนนึงที่ถูกจับได้เป็นผู้หญิงชื่อเมลาเซียอายุยี่สิบปี
เป็นเพื่อนหญิงของผู้ต้องหานะฮะ
เป็นคนขับรถพาหลบหนี
ถูกแจ้งข้อหาสมรู้ร่วมคิดในคดีฆาตกรรมด้วย
ญาติญาติแล้วก็ครอบครัวของนายวิชารัตนภักดี
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเห็นได้ชัด
ว่านายวิชาเป็นผู้ที่สูงอายุแล้ว
อาวุโสแล้วไม่ได้ไปก่อเหตุก่อกวนหรือว่าต่อปากต่อคำหรือทำอะไรด้วยเลย
อีกทั้งคุณตาวิชาสายตาไม่ดีจนถึงขั้นเกือบมองไม่เห็น
เป็นที่รักของคนในครอบครัวแล้วก็คนในชุมชน
สาเหตุในครั้งนี้ทางครอบครัวเนี่ยมองว่าก็น่าจะมาจากเรื่องของพฤติกรรมเหยียดผิว
ลักษณะที่ว่าคือตอนนี้ในสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะที่ซานฟรานซิสโกเนี่ย
ครอบครัวของคุณตาวิชาบอกว่ามันมีปัญหาลักษณะของเฮดคราม
คือเขาจะเหยียดผิวคนเอเชียนับตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ก็อาจจะมองว่าเป็นในแถบทวีปที่มีโควิดสิบเก้าระบาดมาตั้งแต่เริ่มแรกหรือเปล่า
หรืออะไรยังไงเนี่ยแหละฮะโอ้โหเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่แหละครับ
ก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะไม่น่าเชื่อ นะคะ ค่ะ